หูฉลามให้แม่บ้างตา ไม่หนูกิน เมื่อกี้หนูยัง
เอาหูฉลามให้แม่เลย แต่หนู หูฉลามเหรอ

ว่ามัน สง เพราะว่าหนูสงสารมันน่ะ เพราะว่าจะหมดแล้ว อุ้ย
มันฆ่าตายมามีกินข้าวก่อนเร็ว อุ้ย เออ โอ้โห มีการ ฮอตฮอตฮอตฮอต ฮอตมาก ไม่หมายถึงว่าให้แอร์มาทางนี้หน่อย ร้อนเหรอ
ใช่มามีก็หนาวไงลูกก็ร้อนตอนนี้ทำยังไงดีฉันคนกลางควรทำยังไงดี

ต่อ อันใหญ่ไหม ไม่มี

เรามีเงินอะไรที่ต้องเฉ่งกับชายกับป๊อปบ้าง
มีอะไรนะ เรามีตังค์ที่ต้องจ่ายชายกับป๊อป
อะไรบ้างปะ ไม่มี ไม่มีค่าอะไรเลยอะ อะน้องเข้าไปเข้าใกล้ เราโอนให้ค่า
นั้นไปให้ ค่าแชร์ครบแล้ว แล้วเดือนนี้เราจะโอนให้ใคร น้อง แพน น้อง แพรน้องแพรได้ น้อง แพรนะ แพนไหน งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก น้องแพน ปี เตอร์แพนแพนที่มาเยี่ยมเธอวันนั้น
เลขหน่อยดิเดี๋ยวเราโอนเลยเรากลัวเราลืม นั่น

ลืมไปเลยรู้ป่ะ ไม่รีบอยู่แล้วปอไม่รีบ เอาไว้ไหน เอาไว้นี่ละกัน เพราะว่าเผื่อเออ ทีนึง อืมอืม ทิชชู่ไปทิ้งไหม
ทะเลาะกับ ทิชชู่ เธอเธอยาว
ใช่ใช่ยา

มีต้องกินข้างหลัง เดี๋ยวมามีกินทีหลังนะคะ แม่ต้องกินยา พอกินข้าวเสร็จใช่ปะก็กินยาแล้วค่อย

แก้ปวด คลายกล้ามเนื้อค่ะ แก้ปวดกับ สองอันเลยเหรอ สองอันคือ
คลายกล้ามเนื้อค่ะ คลายกล้ามเนื้อคือสีไหนคะ

มาเหมียวนี่ มา ทำไมแดงๆรู้อะ โอ้ก็แดงๆเฝ้าอยู่เนาะแดงๆก็ถามคุณหมอนี่ยาอะไรคะเพราะแม่แม่บอกว่าต้องถามนะ
ขึ้นมาก็ไม่เจ็บทำอะไรหนิงก็ไม่เจ็บ คนอื่นที่ เออ พยาบาลพยาบาลทำไม่ เก่งพยาบาลไม่รู้หลัก
อันนี้พ่อคุณแม่ถามคุณแม่จะกินบางนี่หรือยังหรือว่าจะกินอูนิกก่อน

ก๊อฟอะ อะเอาช้อน ไว้เอาช้อนไว้อู นิ เอาช้อน มา เอาช้อนมาไว้เหรอเอาตะเกียบไหมอะ อ๋อเอา ช้อนมา อะ อันนั่นแหละนั่นแหละวางตรงนั้นแหละนะก๊อฟเดี๋ยวให้เขาทำให้เขาทำ ไม่เป็นไร
ยังไง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อน ลืมเปิดอันนี้ แม่ดูดน้ำอันนี้น้ำหรือ

ใส่ตรงไหน ราดเลยนะ นิดเดียว ทำไมต้องเอาเสื้อมาอยู่กลางบ้านนี้ ม่านก็ได้ถ้านายชอบตื่นตัวน่ะ เออ นี่

คุณแม่เก่งมากอบรมลูกดีดี

อยากให้ลูกเก่ง เหมือนน้อง มิลิ น เขาทั้งคำเลยเหรอคะ

นะคะ น้องนิลินน่ารักมากเลย

วันนี้ที่ที่หนิงไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น

คนนี้เหรอคะโอ๊ยคุณหนิงคะ
คนนี้เขามาทุกวันนะคะ เมื่อคืนเขามา
แล้วเขาก็หิวโซมาเลยอะค่ะแล้ว ยังไงคะ แล้ว คือมาตูม เขามา

หนิงส่ง message ไปด่ามะตูมอะ

หายไป ไหนอะไร เงี้ย โฟนอิน เอ้ยแบบ

นอนหลับไปเลยค่ะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ฟังนะคะ

เพื่อนคนนี้นะ คะ เพื่อนคนนี้คะโชว์หน้าหน่อยค่ะก็ไม่คิด ว่าเขาจะมาไงคะ คือคิด
คือคิดว่าเขาจะติดเกาหลีอย่างเดียวไงคะ เปล่าคือ

ได้หมดไหม เต้นให้ ไหนไหนหมด เปิดเลย

ไม่เอา เดี๋ยวก่อนอะไรนะมะตูมว่า อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มากไม่ ต้องรอ รับไปได้เลย หล่อนนี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลยนะคนเขามีการมีงานทำในวงการไม่ได้มานั่งนอนอยู่โรงพยาบาลเฉยๆถ้าเป็นผู้จัดที่ดีไม่ได้ก็ลาออกจากวงการไปซะคุณหญิงตา ฉันถ่าย ละครที่เขาใหญ่เลิกดึกมากไม่ต้องรอ ชอบเต้น ดูฟังมันก่อนฟังก่อน ไป ฝากไปกด ไปทางไหน ไปกดไป ตรงไหนดังๆ กดเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง

แม่กิน ก่อน แม่อย่า แล้วสรุปนางมาไหม โอ้ดูคำ รูปอยู่ กับจินอยู่ ไหนรูปมาเมื่อคืนก็มา มา นั่งคุย อยู่เนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ได้ เมื่อคืนเมื่อคืนนั่งอยู่กับ จินเมื่อ คืนนั่งอยู่กับจินเออนั่งนั่ง คุยกับจินอยู่ ชั่วโมงชั่วโมง กันเลย นะ เป็น ชั่วโมงเพราะเพราะนางนึกว่าได้มาหาหนิงแล้วนางก็ให้คนรถกลับไปเอาของที่บ้านไม่แล้วหนิงแล้วหนิงทำอะไรอยู่
ในห้อง ไรลูกไรลูกอะไรมาก แม่เก่งมากกินยาเลยไหมคะหรือรอ ก่อน กินเลยกินยาเลยค่ะ หมายถึงหมายถึงว่าหนิงอะขึ้นไปจาก เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเหรอนี่เหรอน้ำจินเพนี่เหรอ ไม่รู้ มาคนเอาแก้ว ไม่ใช่

ตลอดไง ไม่หนิงจำได้ ว่าหนิงเดี๋ยว ก่อนนะความ จำหนิงที่หนิงจำได้ครั้งสุดท้ายอะ คือหนิงเจอชายหนิงเจอป๊อป หนิงเจออ้ำ น้องแม่มีน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะ น้ำขวดอยู่แม่อยู่ตรง นู้น สองวันที่เรานี่นี่นี่ ขวดนี้ ขวดนี้ ใช่ ไม่ใช่

จริงนั่งคุยอย่างนึง๑ชั่วโมงนึงจำไม่ได้เลยครับ
มีชายมีป๊อก เอาแล้วอ้ำมาตอนไหน อ้ำมาวัน อังคารมา วันก่อนเมื่อวานนี้

ฮะ ได้ว่าฉันมา เอ๋เอ๋จำไม่ได้
เลยจะนั่งคุยหนึ่ง ชั่วโมง เฝ้าหนิงอยู่หนิงจำได้ใช่ไหม
ลินร้องได้ป่ะเพลงเนี้ย ได้ นาง เต้นไงเมื่อวานไลฟ์สดด้วย เอาน้ำ เปล่ากินยากินยา ต้องกิน ต้องกินกิน ยาต้องกิน น้ำเปล่า ลูกปิดยังอะปิดยัง ปิดยัง อ๋อ ไม่ ปีน เขาจะให้ไลน์ ลูก
แล้วอันนี้อะเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวกินยาก่อนนะเดี๋ยวเจ็บท้องเดี๋ยวค่อยกินอันนี้ นี่นะคะแม่เข้าไปแล้วเดี๋ยว

เอาอีกป่ะ เอาป่ะ เอาไม่เอากินแล้วอร่อยโอเคไม่เอา ไม่ เอาตอนนี้ เพิ่งกินมา เองอะเมื่อกี้ แม่มัน อะ นี่ลินขอบคุณนะ อ่าจุ๊บโอ้ยลูกน้องอยากปฏิเออ นิ ลินบอกแม่ได้ เลยนะ พูดได้เลยนะ กับคุณ แม่ กิน บราวนี่เลยไหมคำถามคือ ว่า จะหาลูกประเสริฐขนาดนี้ได้ยังไงวะ
นี่คืนนี้เรานอนตรงนี้เหมือนเดิมนะ อย่ากลิ้งลง มานะ ถึงแม้ว่าบางทีก็ดื้อบ้างนะ

ไอ้กิ้งออกมา โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนี หรือจะนอนเตียงกับคุณแม่

รุ่งนี้อะห้าขวบหรือ ว่าดึก ดึกๆ มีโจ๊ก สามย่านไหม จินอะเออ เออ ป๊อปก๊อปเขามามีพิมพ์คำหนึ่งสอน ให้ หนูได้ไหม เหรอ เนี่ย เออเดี๋ยวก่อนได้ไหมอะ

มา เอาใส่ตู้ เออได้ทำยังไง
ไว้ก่อน เอาไว้ตรงนู้น อะไร นะกัดเลยค่ะ อร่อยจัง อร่อยแอบกิน ทำไม จินในนั้นมันมีเหมือน มะยงชิด ข้างล่างอะ เนาะ มันโคตรเป็นเด็กที่เป็นลูกที่น่ารักมากเลย
ถ้าเวลาไม่ดื้ออะ มันจะไอ้นี่ป่ะดูดิ ใช่ไหมอาชายถ้าเวลาไม่ดื้อใช่ไหม
ไม่เจอสิไม่เจอตอนดื้อเลย เอา

เขาไม่ดื้อเลยนะคะ เด็กคนนี้เขาไม่ดื้อนะ

ตายแล้ว โอ้ย หนิงตลกแล้วไม่ใช่หนิง อะไรอะ

เออ ไม่ใช่ ฉันก็นึกว่าน้ำเชื่อม

ไอติมขึ้นก่อน ไม่เอาแล้วจะเอาไอติมไปใส่นั้นทำไม
ฉันรู้แล้วเอาอย่างนี้นี่ไม่ไม่ ไม่ใช่แล้ว ข้างบน เออ

โอ้ ไหวนะ ไหน ให้ นิรินชิม นิรินชิมไหมเค็มๆหวาน เอายูสุทานไหม เอาอีกอันสิป๊อป เธอซื้อมา อีกอันไปซื้อใหม่ได้อยู่ นี่
ชิมก่อนนี่ดิมชิมก่อนว่าเป็นยังไง เอามีอันนี้ด้วย มันก็ได้อยู่นะ ซื้อ
ยังไงไม่เล่น ใครซื้อไว้ก่อนอะไรอะ นี่นี่เรา

กิน ข้างๆนี่ดีกว่าอย่าไปกิน นู้น เออ กินนี้ กินฝั่งนี้ โอ้ย เออ ใช่ใช่ ปิ้นปิ้ นอีกรอบปิ้นอีก ด้านหนึ่ง มันจะไม่ เค็มได้ไงถ้าบี โช ยุถ้าบีบ
ไว้ตั้งเยอะ กินฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไอ้ ช็อกโกแลตก็ ตัดออกไป แล้ว ตอนอูนิไม่ได้บีบเลยเหรอ แม่เดี๋ยวหนูทำ ตอนกินอูนิเหรอ ไม่ได้บีบโชยุไง

เออแกะแกะปอกนั่นออกโอ้โหลูกป้อนก็ต้องกินอะหนิง

ขับรถเองอะ เออโคตรเท่เลย ก็ใช่ไง อันนี้ไม่เอาใช่ไหมหรือว่าจะเอาเลยจะซื้อมาสามชิ้น เฮ้ยตาย
ลนไปเลย ให้ป๊อปกับชายชิมดูดิอันนึงอะ โอเอ็ม จี
จริง ๆ แล้วเนี่ย เอ๊ะเราว่าเรามาเยี่ยมหนิงคือเราเหมือนแบบ
ไปร้านอาหารหลายๆหลายๆร้านที่อร่อย
ขนมปังที่เขาต่อคิวกันที่เยาวราช ขนมปัง

ฟังก่อนทุกคนฟังหนิง ค่ะ อืม วางไว้แป๊บ นึงแล้วถึงจะติด แป๊บนึงฉันฉันไม่ค่อยมีแรง เมื่อวานอะ ใครซื้อขนมปังที่มันเป็นเนย เยอะๆจาก เยาวราชเมื่อวัน ก่อน เมื่อวานพี่จุ๋ม วชิรา

อยากเลยว่า ใครวะซื้อขนมอันนี้มาให้ เธอต้องกินกับก้อนมันข้างล่างด้วย
โหสองก้อนใหญ่นี่หลายแคลอรี่เลยนะ ขนมปัง ที่แบบ มันซื้อจากเยาวราช้ ใช่ไหม ใช่ โอ้ พี่หลิงพี่หลิงป่วยอยู่ทานได เดี๋ยวละ เยาวราช
จุ๋มไงพี่จุ๋ม ซื้อมาให้ พี่ จุ๋มส่งมา ที่เขาต่อคิวกันตั้งแต่สี่ โมงเย็น
ใช่ค่ะ ขอบคุณ พี่จุ๋ม นะคะ พี่จุ๋มฉันรู้สึกรู้สึกฉันตื่นมา กินตอนตี สามอะ กินด้วยกันอะ
ทุกคนอิ่มกันมากเลยค่ะ คนที่กัดคำแรกคือน้องปุ๊กลุกนะคะ

ชายเขาไปภูเก็ตมา ไหนขอชิมหน่อยดิ อันนี้อะไรเอ๊ะตรงไหนมามีจำหนูได้ไหมวะ

ถ้ามามีจำหนูไม่ได้หนูความเสียใจ โอ้ยพูดจาดูสิ มามิทำไมจะจำแม่เออจะจำนิลิน ยี่สิบหกกรัม
ไปย่างคนป่วยกินกันนะ มามีมามีกินไอ้นั่น หมดชิมทุกอย่าง ชิมทุกอย่าง แต่ฉันจำได้ว่าก๊อฟมา
คุณชายคะคุณ ชิมทุกอย่างไม่ให้คนป่วยกินเลยเหรอคะคุณชาย เออ นี่จริง
ไม่ใช่เธอกินนี่ดูดิชาเขียวอร่อยมาก

นี่ใครนะคะ คุณชายหน้าเหมือนใครบอกสิ เยลินบอกคุณชายขา อื เร็วๆ ตึงตึงตึงตึง เดี๋ยวเอาดี ๆณเดชน์ จำไม่ได้ ณเดชน์ ใช่ณเดชน์พี่ยาย่าไง ไม่ใช่พ่อณเดชน์เหรอคะ อ๋อแล้วใครเป็นยาย่าคะ คุณชายหน้าเหมือนณเดชน์พี่ยาย่าแล้วใครเป็นยาย่าลูก
ถ้าอาชายเป็นณเดชน์แล้วใครจะเป็นยาย่าคะ นี่

ถ้าซื้อของไปฝากพี่หนิงจะรับไหมคะ

โซมไหมอะ ปรับแอป ไม่ได้เล่น
หน่อย ปรับแอปหน่อย แม่ชอบไหม

กินด้วยเก่งมากเลยน่ะกินหมดไป

ฉลามหมด กินเห็ดหมดด้วย แล้วมามีก็กิน อูนิหมด แล้วมามีก็ กินเค้ก เค้ก หมดไปครึ่งหนึ่งมามีเก่งมาก ขอบคุณค่ะ มามี เก่งมาก
โอ้ของฉันอยู่นี่ของฉันเอ้าของฉันมองนี่
มาด้วยนะ

ขนมไทยหนิงจะเอาเปียก ขนมไทยไม่
เอ้ยจะบอกว่าขนมไทยพี่น้องนีเมื่อวาน

นี่กินอะไรแมงกะพรุนเหรอ ยังดีที่จำได้เป็นขนมไทย
ที่น้องนีมาหานี่ด้วยใช่ไหม เออ มาพี่นี้ขนม จำไม่ได้
ได้เลยว่าใครมาหาบ้าง พี่นัทเอาซาลาเปามาด้วยวันเนี้ย

นั่นมาเองเมื่อเช้า ไปอยู่เป็น

ยิ้มเพื่อ ทำไมกินทำไมกินเยอะจัง

ส่ยาไง ถ้าเป็น เออกลัวคนใส่ยาเจ้านาย

อ้าวจะมากินคุกกี้อะไรคะพี่ป๊อป มีหมวก ด้วยนี่ไงใส่หมวกสองคนเลย ใส่หมวกสองคน มันก็มากับเครื่องเองอะ เฮ้ยนี่ไงหมวกอะไรด้วย น่ารักมากเลยอะ แล้วเพลงนี้คืออะไรมันมากับมันโอ้ยมันมีหลายแบบเลยอะ อันนี้หมูแดงอร่อยมาก หนิงเป็นอะไรเข้าโรงพยาบาล หนิง หงาย ท้อง หกล้ม ค่ะ หาย ขวดเดียวพันสองร้อยแคล โอ้ย กินไปแล้วกินกินโอ้ย หนักเลย บีนิดเดียวบีนิดเดียว

นี่นะคะ แม่ดูนี่นะหนูมีอะไรจะบอกแม่ดูนี่

ทำอะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเหรอ อะไรคะ อะไรคะ

หนูชอบเล่นตลก ให้แม่ ไลฟ์สดหามะตูมด้วยค่ะ เอออยากจะไลฟ์กด

ได้เนี่ย อะไรนะอะไร ด่าแม่อีกนะหนูไม่อยาก

บอกว่าช่วยไลฟ์แล้วก็มากด request ขอจอยกับทองนิ้งหน่อย

ไอจีคุณหนิงปณิตาจะไลฟ์ ขอ request ด้วย ขอ request

ได้ไหมคะ
อะถ้า เราไม่มี เสียง ถ้าเรา ไม่มี เสียง อันนี้มีเสียงยังถ้าเปิดเพลงมันจะไม่มี เสียงใช่ไหมเออว่ะ เออ เออได กดrequest เลยค่ะ กดเลย กดเลย กดเลย้ กด request มา
หมดเลย แต่ไม่มีนะ ไม่ขึ้นอะ
ไม่มีเสียงคนจะไม่มีเสียงใช่ไหม ไหนอะ เนี่ยมายัง
มายัง อะ ไหนไม่ใช่มะต ม เออได้ เออได้เขาว่า อ๋อู ไม่นี่ มัน Facebook
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เอา ก็เราบอก แล้วว่า Facebook ทายบอก ไอ จี อะไร มีของมาตูมเขามีเพจของเขา แล้วเมื่อกี้ถามอ๋อแต่ Facebook มีเฟ ซ Facebook
มี มะตูมมะตูมมันเป็นเฟ
ซบุ๊กอะ มะตูมเปิดเพจของมะตูมแล้ว
ก็ไปถามพี่หนิงแค่นั้นแหละ มันจะได้แชร์สองคน ได้ยินเสียงหรือยังครับ

มีใครให้เห็นหน้าเยินอย่างนี้เลยอะ
โคตรเยินเลยแม่ แต่ว่าถ้าแบบแบบนี้ไม่น่าเยินแค่แบบว่าไม่สบายหนูก็เคยไม่สบายหนูก็ แม่

เตชินมาแล้วแม่ไม่เยิน
ใช่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เป็นชิ้นถ้าตอนหนูไม่สบาย

รับสิหนิงกดรับสิ ไหนยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยเตชิน รับ แล้ว กดแล้ว กดแล้ว อะออกยัง นี่ค่ะ อุ้ยคนนี้บอกว่าเอาเลขคุณหนิงไปซื้อหวยลาวถูกเลยเจ็ดเจ็ดสองสอง ถามจริง
ได้คนนี้ได้ วันพุธคุณหนิงไลฟ์สดแล้วเขาไปซื้อหวยลาวเลขห้อง ถามจริง
จริง ได้ยิน เสียงเขาแล้วค่ะ ได้ยิน ถูกเลย เหรอ ยอง มาแล้วก๊อฟ จัดการดิ มีอะไร

เออ มาตูมห้ามด่าแม่นะคะ พี่

หนูได้ไงแม่หนู แม่หนู
แม่หนูไม่สบายแล้วพี่อาจะด่าแม่ได้ยังไง

ว่าไง เจ้า ตูม มะตูม

คนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่เยี่ยมเราอะ อะไร
คนอื่นเขามาเยี่ยมแล้วไงอะ

ถ่ายละครอยู่เขาใหญ่

แล้วยังไง แล้วยังไง
ไปเยี่ยมได้ยังไงล่ะทำไมได้เป็นคนทำเธอเข้าโรงพยาบาลทำไมฉันต้องไปเยี่ยมอะ
อย่าพูดเลยเดี๋ยวเป็นข่าว ฮะ อย่าพูดเลยเดี๋ยวเป็นข่าว

ไวๆนะครับพี่ครับ ใครอะ มา ผม
หล่อจัง รู้จัก หมากปริญ

มือปิดลำโพงอยู่เหรอ ลำโพง ชัดยัง ชัดยัง ชัดละ

แล้ว เมื่อกี้เธอเอามือลำโพงไป เมื่อกี้เธอเอามือ เธอต้องไม่เอา

บ้าคนดูตั้งเยอะแยะ ไม่เป็นไร

หมอยังไม่รู้เลยคอยังขยับไม่ได้เลย
ไม่ต้องออกออกก็อยู่ไปนานๆก่อน เดี๋ยวฉันรับอีเวนต์รับพิธีกรแทน
เธอไม่ต้อง เธอไม่ต้อง
พี่หนิง เมื่อวานเมื่อวานฉันไปเยี่ยมเธอมา จะมาเยี่ยมไหม เนี่ย

ตอนดึกๆอะเธอหลับแล้วฉัน
หยิบมา โอ้โหชั่วว่ะ โอ้โหชั่วว่ะ เฮ้ยเพื่อนกันป้า ฮะ อะ เพื่อนกันป้าแบ่งกันได้ป้า ถ้าเธออยากให้ฉันหาย เร็วๆ ไป ส่องหน้า หมาก ปริญให้ ฉันก่อน ถ้าเธออยากให้ฉันหาย เร็วๆ เป็นสองหน้าหมากปริญให้ฉันก่อน เอาอีกแล้ว เมื่อกี้สวัสดีเธอเธอยังทำหน้าเบอร์เบอร์ใส่เขาอยู่เลย
ถ่ายละครเหนื่อยมากยังจะโทรมารบกวนอีก
คนนอนอยู่เฉยๆโรงพยาบาลไม่มีการไม่มีงานทำ
นอนอยู่เฉยๆก็หัดเขียนบทบ้างนะ
ค่ะได้ ค่ะได้ ได้ค่ะน้องนิรินตายแล้ว งั้นหนู จะจัดการนะคะ
คุณอาลืมตัวค่ะ คุณอาขอโทษค่ะ ไม่งั้นหนูจะ ฟ้อง พ่อ นะคะ นะ นะคะ ไม่ งั้นหนู จะฟ้องพ่อ นะคะนะคะ อืมให้แม่ให้พ่อกับแม่เขาเคลียร์กันก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งฟ้องเลย นิลินรู้ไหมว่าเมื่อวานน่ะแม่ไปไออาไปเยี่ยมแม่มาแล้ว

แม่หนูเวลาอาละวาดไม่น่าปลุกนะคะน้องนิลินค่ะ
หนูต้องเรียน หนูต้องรู้จักเรียนรู้แม่ตัวเองนะคะ
อะไรคิดถึงกูละสิ
โอ้ต้องดึงขนาดนี้เหรอครับ เรา อะกู ยอมรับว่า กู คิดถึง กู ยอมรับว่ากูคิดถึง ถึงสิแต่วันนี้เธอก็ได้ดอกไม้แล้วนี่
แต่คนที่เธอต้องการ เธอรู้ไหมว่าฉัน ได้ดอกไม้ จากใคร วันนี้เธอรู้ไหมว่าฉันได้ดอกไม้จากใครวัน
ฉันรู้เธอส่งรูปมาให้ดูแล้ว
ดีหนูเป็นลูกกตัญญูลูกแม่เขาหาผลประโยชน์จากหนูได้ดีมากเลยนิลิน
ดี และห้ามด่าแม่เข้าใจไหม คะ ได้ ค่ะไม่ด่าแล้วค่ะด่าจะด่าหนูแล้ว
ถึงนิลินจังเลยอะ คิดถึงนิลินจังเลย เธอเอาเธอ ไปให้ฉันดูหน้า ให้ฉันดูหน้าหมากปริญก่อน เธอจะคุยกับฉันแล้วเธอจะมาดูมา
คิดถึงหนูหลุงจังเลย

ไม่เห็นคุณแม่
มึงมึงเบาๆเดี๋ยวพี่แอนได้ยิน
พี่แอนอยู่หน้า เซต ก็กูถามว่าทำไมไม่มาเล่นช่องเจ็ดบ้าง นี่
คอมาหาฉันคุยกับฉันไม่ต้อง

ฝากไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างไฮลาบูนะคะ

เขาบอกทาแล้วเป็น อยากเจอหน้าหมาอยากเจอหน้าอยากเจอหน้า อยากเจอหน้าหมา
ไม่เขาไม่ได้อยากเจอเธอ อ๋อหนูแดง หนูแดงเขาบอกว่า อ๋อหนูแดงเขาบอกว่า หนูแดงเขาบอกว่าอุปกรณ์ใหม่ที่ไอของใหม่ที่มะตูมซื้ออะ ใช้ระบูอะไรเนี่ยทาหน้าแล้วทาทามือแล้วลื่นมาก ใช้ระบูอะไร ก็น่า

สวัสดีวาวา วาวา วาวาวาดูอยู่ด้วยแหละมาตูม วาหวานไอเอ็นหรอ

หวานาย อ้าวนัก

งานหนักไม่ดูแลตัวเอง

แล้วก็เลยล้มไปไง

ถ้ารู้ว่าเธอเข้าโรงพยาบาลฉันคิดอย่างเดียวเลยอะ ฉันคิดอย่างเดียวเลยว่า เอ
ฉันจะใช้กระเป๋าหลุยต่อจากเธอได้ไหมเพราะเธอคงไม่ได้ใช้อีกนานอย่างเงี้ย อย่าเอามือบังลำโพ

ไม่ได้มือบังลำโพงเธอบอกหมากปริญอวยพอะ
ฉันก่อน ไปเร็วมาตูมแอบอกเกือบหักแอบรักคุณสามีเร็วๆฉันรู้เลย พระเอก คือหมาก ปริญ อันไหน อะไม่รู้อันไหนก็ได้มั้งไม่รู้ดิอันไหน นางเอกคือวินวิสา ตัวร้ายคือมะตูม หนิงไม่ได้ยินเสียงแล้วเว้ย แปด เธอ เฮ้ยเธอต้องกินไอ้ลูกๆนั้นนะ ได้ยินละ
พูดสิจะพูดอะไรก็พูดเดี๋ยวจะ เข้าฉาก เนี่ย อุ้ยน้อง แพนน้องแพนสวัสดีครับ

นี่ฉันก็พูดอยู่ไง ฉันบอกแล้วว่าเธอไปให้หมากปริญอวยพรฉันก่อน
โอ้ย ทำรำคาญมาก
มากมาอวยพรให้เขาหน่อยได้ไหม

ไกลไป อุ้ยเห็นหน้า เห็นเห็นหน้า ให้พี่ด

สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ แต่แม่บอ
หล่อไหมหล่อ พี่มะตูม ไหม แฟนแฟนพี่ คิมเบอร์รี่

ใครหล่อกว่ากัน บอกไปเลยบอกไป ความจริงเลย พี่หมากเฮียบอย ไม่รู้ บอกเลยบอกไปเลย นิริน บอกไปเลย

พี่หมาก พี่หมาก โอ้เลยเรียบร้อยด้วย โอ้ เรียบร้อยด้วย หมอยาใช่ไหม พี่หมากยาใช่ไหมหมอยาหลอกค่ะ
จักปะ บอกเลยบอกไปเลย บอก บอกไปเลยบอกไปเลย เลย

จะมาหาอีกรอบ

จะมาหาอีกรอบ

จะมาหาอีกรอบ

จะมาหาอีกรอบ

กี่โมง

เขาใหญ่ เขาบอกเขาใช้ได้ ตามนั้นน่ะ

ไปแล้วนะ บาย บาย